คุณผู้ชมครับมีข่าวดีสำหรับข้าราชการบำนานที่อายุเจ็ดสิบปีขึ้นไป
นี้แล้วนะครับในวันที่สิบกรกฎาคมนี้ครับ
ทางด้านของนางสาวสุทธิรัตน์รัตนโชตินะครับอธิบดีกรมบัญชีกลางก็เปิดเผยนะฮะว่ากรมบัญชีกลาง
เตรียมจ่ายบำนานดำรงชีพให้กับผู้รับบำนานที่มีอายุเจ็ดสิบปีขึ้นไป
ตามกฎของกระทรวงที่มีการกำหนดอัตราแล้วก็วิธีการรับบำนานดำรงชีพ
พุทธศักราชสองพันห้ามร้อยหกสิบสองครับ
หากผู้ที่รับบำนานที่เคยรับบำนานดำรงชีพในอัตรา สิบห้า เท่าของบำนานรายเดือน
ที่ได้รับในช่วงอายุ หกสิบ ปีและ หกสิบห้า ปีแล้วเนี่ยนะครับ
แล้วยังไม่ครบตามสิทธิ์รวมกันต้องไม่เกินห้าแสนบาท
ผู้รับบำนานที่มีอายุเจ็ดสิบปีขึ้นไป
แล้วก็มีสิทธิ์ได้รับการได้รับบำเหน็จดำรงชีพมีจำนวน หกหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบแปด รายนะครับ
ก็แบ่งเป็นผู้มีสิทธิ์ที่ไม่มีหนี้บำเน็ตค้ำประกัน
ได้ยื่นรับสิทธิ์ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก ราย
ซึ่งกรมบัญชีกลางจะโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารโดยตรงของผู้รับบำนานนะครับ
โดยจะโอนเป็นสามรอบคือวันที่สิบของเดือน

แล้วก็จะเริ่มจ่ายรอบแรกในวันที่สิบนี้เลยนะครับ
ส่วนผู้ที่มีสิทธิ์ที่มีหนี้บำเน็ตค้ำประกันได้ยื่นรับสิทธิ์แล้วหกร้อยสิบราย
กรมบัญชีกลางก็จะยกเลิกหนังสือรับรองฉบับเดิมแล้วก็จะออกฉบับใหม่ให้เป็นหนังสือรับรอง
สิทธิ์บำเน็ตค้ำประกันฉบับใหม่
นำไปยื่นกับธนาคารเดิมที่มีหนี้บำเน็ตค้ำประกันค้างอยู่
เพื่อไปตรวจสอบข้อมูลแล้วก็ดำเนินการในระบบจากนั้น
กรมบัญชีกลางก็จะสั่งจ่ายแล้วก็โอนบำเน็ตดำรงชีพให้กับผู้รับบำนานต่อไปนะครับ
สำหรับผู้รับบำนานที่ตรวจสอบสิทธิ์ว่าตัวเองมีสิทธิ์แล้วก็มีข้อมูลถูกต้องครบถ้วนแล้ว
ก็สามารถไปยื่นคำขอรับบำเน็ตดำรงชีพตามสิทธิ์ได้ที่ได้รับ
ที่ส่วนราชการผู้เบิกบำนานเนี่ย ทำงานอยู่นะฮะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ
ขณะที่ผู้รับบำนานที่ยังไม่ได้ไปยื่นรับสิทธิ์หรืออายุยังไม่ถึง เจ็ดสิบ ปีบริบูรณ์ก็สามารถตรวจสอบได้
สำหรับการตรวจสอบสิทธิ์ล่วงหน้าของผู้ที่รับบำนานอายุยังไม่ครบ เจ็ดสิบ ปี
ก็จะต้องเป็นข้อมูลประกอบการวางแผนชีวิตก่อนที่จะครบ เจ็ดสิบ ปีด้วยนะครับ